คุณผู้ชมใครไม่หวานก็แล้วแต่เขาแต่บอกเลยว่าคู่นี้หวานเวอร์นะคะ
น้ำตาลเรียกพี่กันเลยตอนนี้กับพระเอกหมอลำสุดปังแห่งยุคคุณบอยสิริชัย
คืออย่างนี้คุณผู้ชมพูดถึงความหวานก็ต้องยกให้คู่นี้นะ

แวบแวบแวบแวบแวบ มัน
เปิดไฟแป๊บ ใช่แล้วเพลงนี้เพลงโปรดพี่แจ๊คเลย

เพลงนี้สูงไปถึงสิบล้านวิวแล้ว
เพลงเขาปังจริงฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ
มาพูดถึงเรื่องความหวานคู่จิ้นคู่นี้กันต่อ
เวลาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหมอลำเมื่อไหร่นะ

ความฟินบนเวทีเรียกเสียงกรี๊ดกระหน่ำกันเลยค่ะ
จนหลายคนนี่นะยิ่งเห็นภาพแบบนี้แหม

คิดว่ามาลัยมงคลงานแต่งค่ะ
ถูกต้องเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นกันแล้วก็
อยากจะให้เป็นคู่จริงนอกจอกันจริงเลยนะคะ

ตั้งชื่อกลุ่มให้อย่างที่พี่แจ๊คบอกไป

เขาก็ได้โพสต์ภาพเธอแล้วก็หนุ่มบอยลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็เขียนข้อความหวานรูปนี้เลยบอกว่า
ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง

มันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง
อาจจะบอกเป็นในหรือเปล่าว่ากำลังคิดถึงเธออยู่นะ
ส่วนทางหนุ่มบอยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์แบบพี่แจ๊คตาดี
เขาบอกว่ารีบมาครับ
เออเขาอยู่ห่างกันเหรอหรือยังไง
คิดถึงอะเนาะ ถูกต้องหลังจาก เอฟ ซี เห็นภาพนี้แล้วก็กดไลค์กันรัวๆเลยนะคะ
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมเวลาคนมันมีความรัก
ต่อให้มันอยู่ใกล้มันก็คิดถึงแล้ว
ก็รู้สึกคิดถึงแล้วยิ่งถ้าห่างกันเมื่อไหร่แล้วก็

อยู่บนเวทีเขาก็มีความแบบว่าเขินอายกันนะคะ